นี่มันก็ใกล้วันที่จะปลดล็อกเรื่องของกัญชา เก้า มิถุนายนนะครับ

นะที่ไปจับบ้านบ้านหนึ่งเขาปลูกไว้บ้านนี้ต้นหนึ่งบ้านนี้ต้นหนึ่ง

มันมีดราม่าขึ้นมาอันนี้ที่ศรีราชา
ตำรวจศรีราชาไปจับป้าคนนี้แกปลูกกัญชาหนึ่งต้นแล้วดูต้นเล็กต้นอ่อนด้วยนะ

เขาเรียกต้นเพาะป่ะมันคือกำลังเพาะอยู่อะ
เนี่ยครับคุณผู้ชม รู้ไหมพอโดนจับไปนะป้าเนี่ยเขาต้องนอนห้องขังหนึ่งคืน

หายืมเงินประกันไม่ทัน ป้านอนคุกไปหนึ่งคืน
ใครไม่เคยรู้สึกผมก็ไม่เคยนอนนะ แต่คนที่เขาเคยนอนเขาบอกว่าแต่ยังไง มันก็ขอให้รอยากเลย นะครับยาก
แม้ว่าจะเป็นโรงพักห้องขันโรงพักอย่าไปนอน
ความรู้สึกมันมันแย่ แล้วคนเป็นสามีก็เป็นห่วงด้วย
เออ ย้ายแล้วครับคุณผู้ชมย้ายตำรวจสี่นายฮะ
ชุดจับกลุ่ม กระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ถึงการทำหน้าที่ของตำรวจนอกเครื่องแบบสพศรีราชา
ที่ดำเนินการทุกอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะคดีคดีการปลูกกัญชาหนึ่งต้นเนี่ยนะ
รีบนำตัวป้าพรพิมลประกอบผลไปโรงพักทันที
เหมือนเป็นผู้ต้องหาก่อคดีอุกชะกันร้ายแรง ต้นสังกัดทานกระแสไม่ไหวฮะ
คือไม่ใช่เรื่องของกระแสเดี๋ยวจะคุยให้ฟัง
ทานกระแสไม่ไหวออกหนังสือชี้แจงแล้วก็สั่งย้ายตำรวจสี่นายที่เกี่ยวข้องได้แก่
หนึ่ง พันตำรวจโทยงยุทธ์หวานเหนือ
สารวัตรสืบสวนสพศรีราชา
ร้อยตำรวจเอกจตุพลเทสินทโชธรองสารวัตรสืบสวนสภ.ศรีราชา
ดาบตำรวจชัยวัฒน์มาดีผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสพศรีราชา
ดาบตำรวจอนุภาพวิสูตรศักดิ์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ศรีราชา
ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติ นะฮะศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีโดยให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิมทันที ค่ะ
นอกจากนี้นะครับมีคำสั่งให้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยพิจารณาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกตร.
แล้วก็เสนอนะครับสำนวนการตรวจสอบเนี่ยมาให้ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพิจารณาภายในสองมิถุนายนนี้
ขอดูภาพเอาไว้ก่อนนะ

ไอ้กัญชาหนึ่งต้นตอนนี้แล้วมันอยู่ระหว่างรอยต่อเนี่ยจริง
จริงนะไม่ต้องพูดถึงหลักทั่วไป
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านเคยให้แนวทางแล้วว่า

นิติศาสตร์ร่วมกับรัฐศาสตร์ ค่ะ

ผมว่าอธิบายสังคมได้

ไม่ได้ปลูกเพื่อการค้าด้วย เอาล่ะค้าเลย
อะไรก็ตามแต่จะเอาไปใช้อะไรก็ตามแต่

นัทพงศ์พูดแบบนี้แล้วถ้าใครแจ้งหนึ่งห้าเจ็ด

นี่มันเป็นกัญชาเพียงหนึ่งต้น
สองสามีภรรยาผู้สูงอายุปลูกเอาไว้

และอยู่ระหว่างการที่

คือตำรวจไม่รู้เหรอวันที่เก้ามิถุนาเนี่ยเขาจะปลดล็อก
เรื่องของกัญชาออกจากบัญชีสารเสพติดแล้ว

เอาเรื่องอื่นเรื่องไหนที่มัน

ผมขอแล้วผมไหว้แล้วนะครับนะฮะ

อธิบายสังคมอธิบายผู้บังคับบัญชาได้